สุราธานีมันมีเรื่องราวของสามีภรรยาคู่หนึ่งอะค่ะตัวสามีเป็นอดีตตำรวจ
แล้วมีพฤติกรรมมีเพศสัมพันธ์ด้วยความรุนแรง
เขาบอกแบบนี้ว่าเขาชอบความรุนแรงขณะมีเพศสัมพันธ์
แต่ถึงขั้นที่ว่าทำภรรยาจนเสียชีวิตแล้ว
กลับมาเอ้าภรรยานอนเสียชีวิตอยู่ที่บ้าน
ตำรวจสพบ้านนาศาลไปตรวจสอบค่ะ
บ้านหลังนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอบ้านนาศาลสุราธานี
ภรรยาก็คือนางหนูเป็นอดีตข้าราชการครูนะคะ
ใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นไม่ใส่ชุดชั้นในนอนอยู่บนที่นอน
ร่างกายมีรอยฟกช้ำโดยเฉพาะที่หน้า
ตาปูดช้ำปากบวมและมีคราบเลือดอยู่บนที่นอนด้วยค่ะ
ตัวสามีค่ะในเอกเป็นอดีตตำรวจค่ะ
นี่คือผู้ก่อเหตุนะคะก็คือสามีนี่แหละ
นำตัวไปที่สภ.บ้านนาศาลเบื้องต้นเขารับสารภาพว่า
เมื่อคืนไปดื่มเหล้ากับเพื่อนจนห้าทุ่ม
กลับเข้ามาบ้านร่วมหลับนอนกับภรรยา
พอหลับไปตื่นขึ้นมาอ้าวภรรยาแน่นิ่งเสียชีวิตไปแล้ว
ไม่รู้เรื่องเลยครับเขาบอกเขาเสียใจมาก
รับว่าเขาชอบความรุนแรงระหว่างมีเพศสัมพันธ์
จะต่อยจะตบจะตีระหว่างมีเพศสัมพันธ์กับภรรยาค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าสงสัยครั้งนี้พลั้งมือ รุนแรงเกินไป
ยืนยันว่าไม่ได้ตั้งใจเพราะอยู่กินกับภรรยามาสามสิบกว่าปีแล้ว
แต่คุณผู้ชมคะต้องดูให้มันลึกลงไปดูอย่างละเอียดมากขึ้นนะคะ
ทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่าตัวสามีคนนี้เนี่ยนะคะตัวในเอกคนนี้
เป็นตำรวจ นักเรียนสิบตำรวจรุ่นเก้า
แล้วก็เคยก่อเหตุยิงตำรวจสืบสวนกระบี่จนเสียชีวิตนะคะ
เคยเป็นตำรวจอยู่ที่กระบี่เคยยิงเพื่อนตำรวจด้วยกันที่กระบี่
สาเหตุคือจีบสาวคนเดียวกันเพื่อนตำรวจนี่ตายเลยนะคะ
เหตุการณ์ปีห้าสี่ให้ถูกออกราชการจำคุกหกปีสี่เดือน
เพิ่งพ้นโทษออกมามกราคมปีหกศูนย์
ทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุค่ะอยู่กลางสวนยาง
ภายในบ้านก็ชาวบ้านบอกว่า ก็มาดูกันนะคะ

คือผู้ตายที่เป็นครูเนี่ยนะคะเป็นครูนัตตสินค่ะชื่อว่านางหนู
ส่วนในเอกผู้เป็นสามีเนี่ยเคยเป็นระนาดเอก
แล้วก็มารับราชการตำรวจค่ะ
ทีมข่าวบอกว่าพ่อของผู้เสียชีวิตช็อกมาก
คุณพ่ออายุแปดสิบสองแล้วอะพาทีมข่าวไปดูนะคะ
ที่นอนเปื้อนเลือดมีอุปกรณ์สำหรับการมีเพศสัมพันธ์
อะไรหลายอย่างนะคะคุณพ่อบอกว่า
ตอนเช้ามีคนโทรมาบอกว่าลูกสาวนอนไม่ได้สติ
ก็เลยรีบมาดูพาญาติญาติมาด้วย
พอมาถึงไม่มีชีพจรแล้วก็ไม่กล้าทำอะไร

พ่อบอกว่าความรู้สึกของคนเป็นพ่ออายุแปดสิบสองแล้วเนี่ย
ได้แต่ยืนมองร่างของลูกสาว
ไม่กล้าไปจับไม่กล้าไปแตะ

รอจนตำรวจมารอเจ้าหน้าที่มานำร่างของลูกออกจากที่นอน
พอยกร่างของลูกขึ้นมาเลือดเต็มที่นอนเลยค่ะ

พ่อบอกว่าเห็นปุ๊บคนแรกเลยที่พ่อสงสัยก็คือ
สามีของลูกนั่นแหละลูกเขยนั่นแหละ
นึกถึงคนนี้คนแรกเลย เพราะว่าชอบทำร้ายลูกสาวพ่อเป็นประจำ ครับ
ตัวเขาก็ทำเหมือนว่าเป็นคนที่ไม่รู้สึกอะไรอย่างนั้น
เหมือนว่ามันจะตายไป โดยที่ว่ามันทำร้ายตัวเองอย่างนั้นนะ
แต่ความจริงไม่ใช่นี่ต้องมีทำอะไรที่ว่ารุนแรงไปกว่านั้นอีกเยอะ
เคยเอาน้ำพริกสาดหน้ามั่งเคยเอาหมอยเคยเอาไอ้ขวดเบียร์อะไร ให้ตีมั่ง
แต่ว่าเราไม่ได้รู้เพราะว่าลูกสาวมันไม่ยอมบอก
ไม่ไม่ยอมบอกให้ครับเพราะว่ามันถือว่าเป็นเรื่องของมัน
ไม่ให้พ่อเดือดร้อนไม่ให้พี่น้องเดือดร้อน
ไม่ให้ลำบากใจนั่นเหรอ
ผลที่สุดผลที่สุดมาจบชีวิตลงมาเลยลูก
ไม่ได้ตั้งใจอะไรดูดูเลือดดูดูดูนั่น
แล้วแต่ตำรวจก็จะพิสูจน์กันว่าอย่างไรนะ

ว่าตัวในเอกกับพี่สาวเนี่ยแต่งงานอยู่กินกันมาสามสิบกว่าปีแล้วจริง
ในเอกถ้าดูภายนอกเป็นคนเงียบแต่จริงแล้วอารมณ์รุนแรงชอบทำร้าย
พี่สาวโดยเฉพาะบริเวณอวัยวะเพศค่ะ
เมื่อประมาณเดือนที่แล้วพี่สาวส่งภาพมาให้ดู
แล้วก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยมีรอยช้ำที่อวัยวะเพศแต่ไม่กล้าบอกคนอื่น
ในเอกเคยสั่งให้พี่สาว ไปหลอกพ่อมาที่บ้าน
เพื่อจะได้มีเพศสัมพันธ์กับพ่อ

โอ้โหแต่พี่สาวเธอไม่ยอมเลยโดนทำร้าย
พยายามกินยาฆ่าตัวตายมาแล้วนะคะ
จนต้องหามส่งโรงพยาบาลมาแล้วนะคะไปล้างท้องกันมาแล้ว

ครั้งที่สองในเอก ให้พี่สาวหลอกล่อลูกพี่ลูกน้องให้ไปที่บ้าน
เพื่อมีเพศสัมพันธ์ด้วยอีก แต่ไม่สำเร็จ
ครั้งล่าสุดเดือนพฤษภาคมในเอกให้พี่สาวเธอ
มาหลอกให้เธอไปที่บ้าน เพื่อจะไปมีเพศสัมพันธ์
แต่เธอเอาตัวรอดมาได้ เธอเลยหลุดมาได้ค่ะ
เธอก็เลยเชื่อว่าที่พี่สาวยอมถูกทำร้าย
ก็เพราะว่าตัวในเอกผู้เป็นสามีคงขู่
ขู่จะฆ่าให้ตายทั้งครอบครัว
ก็เลยยืนยันว่าจะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดนะคะ
เขาทำอะไรไม่ได้เลยอะเพราะไอ้เนี่ย

บอกว่าถ้าเกิดว่าพี่ไปจากมันมันไม่มีทางไปไหน
มันไม่มีที่ไปมันยอมติดคุกมันจะฆ่าทุกคนในบ้าน
ทำร้ายเมียมันจะไม่ใช้อาวุธจะไม่ใช้อาวุธเลย
เพราะพี่สาวเป็นคนบอกเราเอง ใช้มือใช้เท้า
แล้วก็ใช้ในจุดที่แบบว่า สำคัญมากสำคัญมาก
ตรงเนี้ยเขียวที่เคยให้อันดูไหมอะใช่ไหม
ทีนี้ค่ะก็ต้องมีการชนะสูตรร่างของผู้เสียชีวิตนะคะ
ส่งร่างไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลสุราธานี
การชนะสูตรเบื้องต้นเนี่ยรู้แค่ว่าเสียชีวิตมาแล้วหกชั่วโมงกว่าจะไปพบร่าง
แต่ผลชันสูตรอย่างละเอียดอันนี้ต้องรอก่อนค่ะคุณผู้ชม ทีมข่าวของเราคุยกับร้านค้าชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ทุกคนช็อกมาก ช็อกกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะคนภายนอกอะค่ะเขาไม่ทราบเขาบอกว่าเอาจริงนะ มองจากภายนอกดูเขาเป็นครอบครัวที่สมบูรณ์แบบมากเลยอะ สามีเป็นอดีตตำรวจสอนพิเศษดนตรีไทยภรรยาเป็น
กำลังเรียนต่อปริญญาเอกค่ะ
แล้วตัวสามีที่เป็นผู้ก่อเหตุเนี่ย
เป็นคนเงียบครึมมารยาทดีพูดจา
เพราะ ภรรยาเคยคุยกับเพื่อนบ้านนะคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าเนี่ยถ้าไม่ทำอาหารเอาไว้
ก็จะถูกสามีทำร้าย

ก็ไม่คิดไงว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้
อืมเนี่ยค่ะก็ออกหมายจับเรียบร้อย